ส่วนเรื่องบนท้องถนนที่ยังตามต่อก็คือคดีของหมอกระต่ายที่ถูกชนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
วันนี้สารอาญาประทับรับฟ้องหลังจากอายการส่งฟ้องคดี
คดีที่ตำรวจขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ชนหมอกระต่ายเสียชีวิตนะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีหนัก เก้า ข้อหาด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกค่ะ ผู้บังคับหมู่กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนวันนี้ค่อนข้างเคร่งเครียดเลยค่ะ
ไปกับทนายความไปที่สำนักงานอายการสูงสุด
หลังจากอัยการนัดฟังคำสั่งฟ้องในคดีขับรถจักรยานยนต์ชนแพทย์หญิงวรารักษ์ สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
คดีนี้อัยการพิจารณาสำนวนพนักงานสอบสวนเห็นควรมีคำสั่งฟ้อง เก้า ข้อหาค่ะ
ข้อหานี้ก็คือนำรถไม่ได้ติดทะเบียนมาใช้นะคะในทางเดินรถฝ่าฝืนใช้รถไม่เสียภาษีใช้รถไม่มีประกันใช้รถสภาพไม่สมบูรณ์ไม่ติดกระจกมองข้างขับรถไม่ชิดขอบทางซ้ายขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นขับรถไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางและขับรถโดยประมาท

และ มีคำขอ ขอให้ศาลเพิกถอนหรือพักใช้ ใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาเสียด้วย
สำหรับเรื่องค่าเสียหายเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าครอบครัวฟ้องแพ่งไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังสามารถยื่นเรียกร้องค่าสินไหมตามมาตรา สี่สิบสี่ทับ
ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาได้นะคะ
โดยสามารถยื่นคำร้องกับอายการก่อนสารมีคำพิพากษา

หรือก่อนสารลงมือสืบพยานนัดแรกหากจำเลยปฏิเสธนะคะ
และศาลก็ประทับรับฟ้องคดีนี้เป็นคดี ดำที่อสามเก้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ